อยากจะลองเล่นดูว่ามันเป็นยังไงยากไหมฉันทำได้ไหม
มีตั้งแต่เด็กไปจนถึงแก่เลยผู้สูงอายุบางคนนะคะ
ที่ฉันเคยเห็นนะ เล่นนะ ลูกหลานพามาเล่นนะ โอ้โห
เพราะว่าเนี่ยค่ะคลิปนี้น้องอายุสิบห้าปีนะคะมีคุณพ่อควบคุมแล้วนะคะ
หัดเล่นอยู่ฟุตบาทริมถนน
ลักษณะก็คือลื่นล้มตัวเนี่ยยังอยู่นะแต่สเก็ตบอร์ดพุ่งเข้าไปในถนนค่ะเนี่ยเนี่ยค่ะคุณพ่อจับอยู่นะและเนี่ยช่วงนี้ล้มนะคะสเก็ตบอร์ดมันพุ่งเข้าไปในถนนและมีรถจักรยานยนต์ขี่ผ่านมาพอดี
กลายเป็นอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ตอนนี้
มีหลายพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้นะคะโดยเฉพาะสวนสาธารณะต่าง
ไปฝึกเล่นที่ตรงนั้นจะสะดวกกว่าและปลอดภัยกว่าเนี่ยนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดบอกว่าเกิดขึ้นตอนสองทุ่มของเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เขาประสบอุบัติเหตุตอนนี้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
เขาแคปชั่นเขียนแคปชั่นไว้แบบนี้นะคะ
ฝากให้เคสพี่ผมเป็นอุทาหรณ์ถึงคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดทุกคนนะครับ
พี่ผมกำลังทำมาหากิน
ขี่รถจักรยานยนต์ความเร็วประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เจออุบัติเหตุแบบนี้ขาหักหายปลาร้าหัก
มันไม่ใช่ที่เล่นเลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์
อยากให้เข้าใจคนใช้รถใช้ถนนด้วยครับว่าที่ไหนควรเล่นที่ไหนไม่ควรเล่น
ไม่ว่าคุณจะเล่นเก่งหรือหัดเล่นไม่งั้นจะเหมือนเคสของพี่ผม
ทีมข่าวของเราเห็นคลิปคลิปนี้เห็นโพสต์โพสต์นี้
พยายามตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
จากน้องชายของผู้บาดเจ็บที่เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์นี่แหละค่ะ
เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรมากนะคะเพราะเขาบอกว่า
คู่กรณีคุณพ่อกับคุณลูกเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เข้าไปช่วยเป็นอย่างดี
พาไปโรงพยาบาลรับผิดชอบเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลทุกอย่าง
ดังนั้นสิ่งที่โพสต์ออกไปลักษณะไม่ได้เป็นการประจาน
แต่เป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นที่อยากเล่น